น็อกแล้วมันเอาไม่อยู่แล้ว วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลื่นสูงมากคลื่นแรงมากในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ
คือคนที่ลงไปช่วยเนี่ยก็เป็นเหล่าบรรดาเพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้าตามริมชายหาด
ชาวบ้านพลเมืองดีค่ะต่างก็แบบโอ้โหเนี่ยบางคนต้องมีการขอไอ้ตัวเหมือนกับห่วงยางสีส้ม
และนั่นคือวงแดงนะคะเด็กนักเรียนที่ว่าจมน้ำภายหลังจากที่ลงไปเล่นน้ำทะเล
แต่สุดท้ายถูกคลื่นกลืนแล้วก็ซัดออกไปนอกทะเล
จนกระทั่งเพื่อนแล้วก็พลเมืองดีเนี่ยไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทัน
นาทีนั้นคนถ่ายคลิปมีการพูดด้วยนะบอกว่ามันน็อกแล้วมันน็อกแล้วมันไม่ไหวแล้ว
อันตรายมากช่วยไม่ทันนะคะท้ายที่สุดช่วยไม่ทันจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่ของหาดแสงจันทร์
ตำบลเนินพระเมืองระยองช่วงห้าโมงเย็นของวันที่สองกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ก็เหมือนกับพยายามลงงมค้นหานานพอสมควรแต่ท้ายที่สุดเนี่ยไม่สามารถที่จะเจอได้
ไม่ว่าจะใช้เจสกีแบบนี้ค้นหาตามแนวชายฝั่งหรือว่ามีการแบบดำน้ำ
โดยนักประดาน้ำค้นหาตามแนวบริเวณแนวชายฝั่งเนี่ยก็ยังไม่เจอ
เนื่องจากว่าน้ำสูงคลื่นแรงนะคะ
ขณะที่ด้านของเพื่อนผู้เสียหายเพื่อนของเด็กคนนี้นายธันวา
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตัวคนที่หายไปในทะเลคือนางสาวเพชรดาวัยสิบหกปี
เธอเป็นนักเรียนอยู่เลยนะคะโอ้โหกำลังมีอนาคตอยู่ปวชหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปเรียนพิเศษมาพอไปเรียนพิเศษเสร็จปุ๊บชวนเพื่อนมาเล่นน้ำ
มากันสี่คนชายสามหญิงหนึ่งหญิงหนึ่งก็คือเธอเองที่เป็นผู้สูญหาย
ขณะที่กำลังเล่นน้ำอยู่ปรากฏว่าโอ้โหถูกคลื่นมันสูงมันเร็วมันแรงค่ะ
ไม่สามารถที่จะพยุงตัวเองได้นะคะโดนคลื่นซัดแล้วก็กลืนไปกับทะเลแบบนี้
หายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน ขณะเดียวกันคนเห็นเหตุการณ์
นางสาวกันนิกาเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอได้รับเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือ
จากกลุ่มบรรดาเพื่อนผู้สูญหายนี่แหละวิ่งเข้ามาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วก็มีการขอยืมไอ้ตัวห่วงยางจากแม่ค้าริมชายหาดเพื่อที่จะไปช่วยนะคะ
แต่ท้ายที่สุดก็ช่วยไม่ทันไม่สำเร็จลองฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
หลังจากที่เห็นเหตุการณ์ก็มีโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า แต่ว่ามาไม่ทันคือน้องหลุดลงไปในทะเลคือจมลงไปแล้วอะค่ะ ตอนที่เราเห็นเหตุการณ์เนี่ยน้องอยู่ในน้ำห้าคนเลยเปล่าฮะ แค่คนเดียวอ่าไม่ไม่ค่ะ มีแค่สามคนที่เล่นอยู่ข้างแล้วก็อีกคนนึงกำลังจะลงไปช่วยแต่คนที่ลงไปอะอยู่กลางทะเลแล้วค่ะอยู่ตรงขอบขอบที่เลยโขดหินไปแล้ว
มีคนนึงที่เห็นคือคนที่เอาห่วงยางลงไปช่วย
คุณผู้ชมคะแล้วมีหลายคนคอมเมนต์มาด้วยบอกว่า
เคยไปเล่นหาดนี้แล้วโดนคลื่นซัดเหมือนกันโดนหินบาด
ช่วยเพื่อนไม่ทันเหมือนกันเกือบจมน้ำตาย

ต้องดูว่าถ้าเกิดเขามีการปักทงแดงเอาไว้เนี่ย
อันนี้เป็นคำเตือนสำคัญก็ห้ามฝ่าฝืนนะ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องให้ความรู้เพิ่มเติมกันด้วย
เพราะว่าเห็นบอกว่าหาดจุดนี้ค่ะมีการปักธงแดงเตือนห้ามลงลงเล่นน้ำด้วยนะ
แต่ว่าน้องก็ไม่รู้ว่าไม่เห็นหรือว่าอาจจะเหมือนกับด้วยความชะล่าใจหรือเปล่านะคะ
แต่ทีนี้ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีแม่
แล้วก็ญาติญาติของน้องนะคะเดินไปที่บริเวณเดินทางไปจุดนี้แหละ
จุดเกิดเหตุบริเวณหาดแสงจันทร์ในระยองค่ะ
รอบนี้ต้องมีการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วแหละ
มีการจุดธูปเจ็ดดอกเนี่ยค่ะไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อขอให้เปิดทางในการค้นหาร่างน้องต่อไปด้วยความหวัง
ทีนี้แม่ของน้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับ
มีร่องรอยเท้าคนเดินเหยียบย่ำเข้ามาในบ้านและมีน้ำเปียก
อันนี้แม่บอกนะคะว่าแม่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีเหมือนกับเม็ดทรายเกลื่อนบ้านด้วย
นี่ภาพนี้ ครอบครัวก็งงอะค่ะพี่ก๊อฟ
มันเหมือนคนที่ตัวเปียกน้ำเหยียบทรายแล้วเดินย่ำมาในบ้าน
ซึ่งมันไม่น่าจะใช่คนหรือเปล่าอันนี้แม่สงสัย
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนนี้คือยังหาน้องไม่เจอเลย
แต่ว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาเจอรอยเท้าคนที่เปียกน้ำ แล้วก็ทรายเกลื่อนพื้นแบบนี้ ครับ
ในขณะที่นางเล็กป้าของน้องที่สูญหายเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าไอ้ตัวรอยเท้าเนี่ยมันเป็นรอยเท้าที่เห็นนะในตัวบ้านนะ
เมื่อคืนนี้นะตื่นเช้ามาเจอเป็นรอยเท้าที่เดินตั้งแต่หน้าห้องตัวเด็กที่หายไปนี่แหละ
จนกระทั่งถึงหน้าบ้าน ทีนี้หลายคนก็เชื่อว่าเอาตรงๆด้วยความเคารพแล้วก็เหมือนกับเป็นกำลังใจให้ครอบครัว
ครอบครัวเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าวิญญาณของตัวน้องที่สูญหายหรือไม่
ฟังเสียงป้าเพิ่มเติมหน่อยค่ะ เชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องจะกลับ หนูไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะไอ้พวกเนี้ยแต่หนูอยาก
คือให้หลานกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ แต่ตัวหนูอะหนูก็คิดว่าหลานคงจะกลับมาบ้านคงจะหนาวหรืออะไรเปล่าไม่รู้อะเพราะน้ำมันนองหมดเลยอะ น้ำ

อะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะเจออยากเจออยากเห็นหลาน อยากจะให้เขากลับกลับบ้านนะ แค่นั้นหนูอยากเห็นหลานอยากให้หลานกลับบ้าน
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ เป็นกำลังใจให้คุณป้า เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนในการปฏิบัติการค้นหาร่างน้อง
ฝากฝากทางเทศบาล ที่เนินพระนะคุณผู้ชมเห็นภาพธงแดงใช่ไหม
ว่ามันเล็กไปหน่อยแล้วดูเหมือนว่ามันจะขาดขาดแล้วเนี่ย
ถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่มันวิกฤตขนาดที่คุณต้องปักธงแดงเตือนเนี่ยผมอยากจะให้เพิ่มจุดที่ปักธงแดง
ให้มากกว่านี้เพราะบางทีเด็ก ไม่ทราบเห็นไหมว่าธงแดงมันโดนลมพัดจนมันขาดวิ่นไปหมดแล้ว ดังนั้น่ ถ้ามันอันตรายเอาไปปักเพิ่มเติมให้มันชัดเจนและธงมันขาดก็เปลี่ยนให้มันชัดซะให้มันใหญ่กว่านี้เด็กที่เขาไปจะได้ทราบว่าเฮ้ยมันคือธงแดงและจะได้ไม่ฝ่าฝืนและลงเล่นน้ำไปอันนี้ต้อง ฝากเทศบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จังหวัดเนี่ย ค่ะ ใช อืม